ดูข่าวเที่ยงแล้วพูดถึงเรื่องน้ำท่วมพูดถึงเรื่องโนรู
จริงเราต้องจับตามากจริงค่ะ
แล้วอย่างหนึ่งที่บ้านเราหลายพื้นที่เลยนะ
ถึงแม้ว่ายังไม่ได้รับช่วงรัศมีของโนรู อืม
แต่น้ำมันท่วมอยู่แล้วฝนตกลงมาต่อเนื่องอยู่แล้ว
อย่างที่ตากค่ะโอ้โหพูดถึงเรื่องน้ำท่วม
นี่รู้สึกจะเป็นรอบที่สามแล้วนะของเดือนนี้
แล้วเดี๋ยวไปดูหน่อยค่ะว่าคราวนี้ที่น้ำมันท่วมเนี่ย
ซัดทั้งกำแพงรั้วโรงเรียนพังแบบกลางดึกเลยค่ะดูภาพกันค่ะ ขับรถขับรถเลยให้ขับรถเลย ให้ขับรถเลยเสียงลั่นแล้วเสียงลั่นแล้ว นะครับรั้วนะครับเสียงลั่นของรั้วนะครับ
สองแควกำลังจะ ล้มนะครับ ออกมาแนวสายไฟ ออกมาแนวสายไฟคุณครู

แล้วเห็นภาพแบบนี้ต้องตะโกนบอกอะเมื่อกี้ได้ยินใช่ไหม ฮะอ่า

กลัวจังเลยค่ะเวลาเล่าข่าวน้ำท่วมเนี่ย
คืนจะเกิดเหตุการณ์ไฟดูดไฟช็อตอีก
นี่ตอนตีสามวันนี้เลยนะ
น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอสามเงาที่ตากค่ะ
รุนแรงมากเป็นรอบที่สามของเดือนแล้ว

แล้วน้ำในแม่น้ำวังเนี่ยไหลมาจากลำปาง

ไหลเข้าพื้นที่ ตำบลยกระบัดตำบลวังจันทร์ตำบลวังหมัน นะครับ
แล้วก็เอ่อล้นตลิ่งเอ่อล้นแนวคันดินกระสอบทราย
ก็เนี่ยขนาดคนเขาเอามาเรียงนะชาวบ้าน
เอามาเรียงไว้มาเรียงเสริมไว้ไม่ให้น้ำมันเข้า

ทีนี้กำนันตำบลยกระบัดก็ต้องออกลาดตระเวนเลย
กำนันวรเศรษฐ์ที่อุด
ก็ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมกลางคืน

เพราะว่าน้ำในแม่น้ำวังมันเริ่มเอ่อล้นตลิ่ง
ข้ามถนนกัด ซ้อพวกดิน ฐานรากเสียงที่ มันลั่น ขนาดนี้ คือเสียงเหล็
ของรั้วโรงเรียนชุมชนบ้านแม่ระวานสองแควที่หมู่ สิบสอง

รั้วปูนของโรงเรียนเนี่ยมันโดนน้ำซัดซัดซัดก็เอ็น

เสียงของเหล็กที่มันยึดรั้วไว้นะคุณผู้ชม

เจ้าหน้าที่เขาต้องรีบเอา รถออกจากพื้นที่เสี่ยงเลยตอนนี้ผมอยู่กับ

คุณครูออกมาจากแนวสายไฟ
แล้วบางจุดนะรั้วมันพังน้ำไหลเซาะทะลุกำแพงเนี่ยทะลุกำแพงรั้วเข้าไป
ท่วมโรงเรียนท่วมชุมชนพื้นที่การเกษตรก็ไม่เหลือเสียหายหมดนะคะ ครับ
ทีนี้ไปดูที่ชายภูมิกันหน่อยครับแม้ว่าพายุโนรูยังมาไม่ถึงก็ตาม
แต่ว่าแน่นอนคุณผู้ชมมันมีร่องมรสุมพาดผ่านไปแล้ว
ทำให้ในตัวเมืองชายภูมิเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
มวลน้ำจำนวนมากจากฝ่ายห้วยยางเนี่ยบ่าเข้า
บากเข้าไปเขื่อนลำประทาวแล้วก็น้ำจากแม่น้ำชีก็ไหลเข้าไป
ท่วมย่านเศรษฐกิจในตัวเมืองโรงเรียนต่างส่วนราชการต่าง
ถนนร้างกลายเป็นประหนึ่งเป็นครองเป็นแม่น้ำไปแล้ว
หน้าโรงพยาบาลชายภูมิก็เป็นแบบนี้ครับ
ทั้งเมืองท่วมจมแบบนี้รถเล็กผ่านไม่ได้แล้ว
ก็ต้องบอกว่าอันนี้คือเข้าจุดวิกฤตแล้วนะฮะชัยภูมิ
วันนี้ครับโรงเรียนทุกแห่งในตัวเมืองชายภูมิ
ต้องประกาศหยุดการเรียนการสอนเป็นการชั่วคราว
กว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย

เพื่อเอาไปกั้นบ้านใครบ้านมันอะเนอะ

นี่ยังไม่ได้เข้าเต็มแต่ว่าร่องมรสุม

ค่ะ จากชัยภูมินะ ต่อกันที่สุรินทร์หน่อย
สุรินทร์นี่ก็น้ำตารินเหมือนกันเพราะอะไรล่ะ
น้ำน่ะมันท่วมถนนมาใช่ไหมไหลหลากลงมากลางทุ่ง
คุณผู้ชมเห็นภาพแบบนี้ปรากฏว่าเด็กนักเรียนสี่คนผู้ชาย
ชวนกันไปเล่นน้ำบนถนนแบบนี้ตรงถนนบ้านโคกเพชร
ระหว่างสะพานท่าสว่างชุมแสงเนี่ยนะคะ
เด็กวัยสิบเจ็ดเนี่ยโดนน้ำพัดอุ้ยพาร่างเนี่ยไหลไปลงทุ่งนา
น้ำตรงนั้นมันท่วมสูงประมาณสามเมตรกว่า
แล้วเพื่อนอีกสามคนที่เล่นน้ำด้วยกันเนี่ยนะกระโดดลงไปช่วย
แต่ก็โอ้โหพยายามประคองตัวไปเกาะอยู่ตรงเนินต้นไม้กลางทุ่ง
ชาวบ้านเห็นนะไปช่วยเด็กได้สามคน
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็ไปแจ้งผู้ใหญ่แจ้งเจ้าหน้าที่
มาหาเด็กอีกคนนึงที่ยังสูญหายอยู่
แต่โอ้โหหาเท่าไหร่ก็ยังหาไม่เจอค่ะ
เด็กที่ศูนย์หายเนี่ยคือนายอาริยะศรีคำเฮืองอายุสิบเจ็ดปี
ซึ่งเพื่อนที่เขามาด้วยกันอีกสามคนเนี่ยชาวบ้านช่วยมาได้นะ
คนนี้อายุสิบห้าอยู่ม๓ทั้งหมดเลยค่ะ
น้องนัทพัฒน์สายธนู แล้วก็น้องทักดันัยเสียงวังเวง
น้องนันพบจูงามนี่อยู่มสามทั้งหมดนะ
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมฟังชาวบ้านที่เขาไปช่วยเด็ก
ตอนนั้นเขาหาปลาอยู่ได้ยินเสียงเด็กร้องให้ช่วย
แล้วตอนไปช่วยเป็นยังไงลองฟังค่ะ
ตอนที่เด็ก ลอยคออยู่ สามสี่ คนอย่างนี้ครับ
ผมก็เลยลงลงไปช่วยได้
แต่ก็เอาตัวเกือบไม่รอดก็ไปพยุงต้นน้ำอยู่
ช่วยได้สองคนแต่เห็นอีกคนหนึ่งจมอยู่ตรงท้ายเรือฝั่งโน้นนะครับ